ไปดูเหตุอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นจังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายเป็นชาวฟินแลนด์ค่ะมาแต่งงานกับภรรยาเป็นคนไทย
ก็อยู่กินกันได้สักประมาณสิบปีแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยลักษณะคือชอบดื่มเหล้า
แล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดมาจากการดื่มเหล้านะคะ
ดื่มเหล้าดื่มไปดื่มมาเมาค่ะ
พอเมาเสร็จปุ๊บเอาปืนขึ้นมาโชว์
เป็นปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะคะ
โชว์ภรรยาค่ะจู่ก็ยกปืนจ่อขมับตัวเอง
แล้วปรากฏว่าปืนมันลั่นนะคะคุณผู้ชม
แล้วคิดดูสภาพสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ปืนเนี่ยทะลุสมองทะลุกระโหลกเลยนะคะ
ตอนแรกไม่เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ
แต่ว่ามาเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลนะคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้ว
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้แหละ
ไปพบปืนกระบอกนี้ค่ะคุณผู้ชม
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองว่าตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
พบศพผู้ตายตอนนั้นคือยังไม่ตายนะ
ก็คือนายคาแมนโบซิงกูอายุหกสิบปีเป็นชาวฟินแลนด์ค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบผู้บาดเจ็บนั่งหายใจรวยริน
อยู่กับตู้เสื้อผ้าขมับขวาถูกยิงด้วยกระสุนปืน
ลุขมับซ้ายเลือดเนี่ยค่ะไหลอาบไปตามตัวนองไปกับพื้นเลยนะคะ
ใกล้กันก็ไปพบอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรรีบหน่ง
รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
พลตำรวจตรีวรณัฐ ผันผ่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
จากการสอบถาม ภรรยาของผู้ตายเนี่ยก็คือนางรัศมีเงินผักอายุ สี่สิบห้า ปี
บอกว่าผู้ตายกับตัวเองเนี่ยแต่งงานอยู่กินมานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ
ปกติผู้ตายเป็นคนชอบดื่มเหล้าแล้วก็จะนำอาวุธปืนออกมาเล่นเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุภรรยากำลังนั่งแต่งตัวจะออกไปทำงาน
ส่วนสามีนั่งดื่มเหล้า แล้วก็จังหวะที่นั่งดื่มเหล้าเนี่ยนะ
นำอาวุธปืนออกมาเล่นทำแบบนี้เป็นประจำทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้ค่ะจู่ก็นำอาวุธปืนมาจ่อขมับขวาของตัวเอง
แล้วเรียกภรรยาให้มาดูคือกะจะโชว์ไง
แต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นปืนมันเกิดลั่นค่ะต่อหน้าต่อตาภรรยาเลยนะคะ
ภรรยาเองก็ต้องรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
และให้ตำรวจนำตัวแฟนของเขาส่งโรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องเก็บหลักฐานต่างที่จุดเกิดเหตุ
ตรวจสอบเรื่องเขม่าวดินปืนจากตัวผู้ตาย
แล้วก็จากภรรยาเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ต่อสถานทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยให้ทราบต่อไป